เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ลานจอดรถของผับแห่งหนึ่งกลางเมืองอุบลรัชธานี

คนที่จริงเขาเนี่ยเป็นต่อชดนะครับ

ยิงเขาเจ็บไปสอง

เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
แต่ว่าการให้การของผู้ต้องหา กับสิ่งที่
แฟนของผู้ตายแล้วก็เพื่อน
ที่ไปเที่ยวด้วยกันได้บอกเอาไว้เนี่ย

ผู้ต้องหานี่เป็นต่อชดนะฮะ
หลังก่อเหตุหลบหนีไปก่อนจะมามอบตัวนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอาทิตย์นะครับทุกผู้ชมครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ส่วนนี้เป็นภาพของวันนี้นะครับ
ที่ภรรยาแล้วก็ญาติญาติไปรับศพของผู้ตายนะครับ
นายอาทิตย์แจ้งสว่างอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะทุกผู้ชมครับ
นายอาทิตย์แจ้งสว่างวัยยี่สิบเจ็ดปี
ถูกสิบตำรวจโทพุทธิสันจำปีอายุยี่สิบหกปี
เป็นตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี
ยิงจนเสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะฮะที่หน้าผับแห่งหนึ่งนะครับ
ในตัวเมืองอุบลรัชธานีกระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกแล้วก็ศีรษะนะฮะ
เข้าสองจุดสำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ ส่วนที่ลานจอดรถเนี่ย
ผับแห่งนี้ชื่อร้านคันที่คลับ อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาที่เกิดเหตุ กลุ่มผู้ตายกับเพื่อนเพื่อนเนี่ยเขาไปมีปัญหากับ
สิบตำรวจโทพุทธิสันผู้ต้องหา คือไปกินเหล้าสังสรรค์กันอยู่ในผับนะครับ
ฝั่งของผู้ต้องหาสิบตำรวจโทพุทธิสันเนี่ยก็ไปกับแฟนแล้วก็เพื่อนผู้หญิง
ส่วนทางฝั่งของนายอาทิตย์ผู้ตาย ก็ไปกับแฟนแล้วก็เพื่อนเหมือนกัน
นี่คือผู้ก่อเหตุนะครับ สิบตำรวจโทพุทธิสันจำปีอายุยี่สิบหกปีเป็นตชดนะฮะสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสองจังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อคืนนี้มีเรื่องกันในผับ พอผับเลิกออกมาที่ลานจอดรถ มันให้เป็นเหตุบังเอิญเหลือเกิน รถของทั้งสองฝั่งเนี่ยจอดใกล้กันอีก ก็เลยมีเรื่องกันเลยทีนี้ถึงขั้นยิงกันนะฮะ อืม
ฝั่งของนายอาทิตย์ที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือตายหนึ่งกับสาหัสสอง ฝั่งของตชดนี่เขาไม่เป็นอะไรนะเขาก็หนีไปก่อนก่อนจะมามอบตัวนะครับ ค่ะ
นายอาทิตย์เนี่ยนอกจากจะถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะครับมีเพื่อนอีกสองคนถูกยิงนะครับ มีนายปรีชานะฮะถูกยิงเข้ากลางหลังกับเอวตอนนี้สาหัสนะครับยังไม่ได้สติ อีกคนนึงนะครับนายวิทูลจูมภักดีคนนี้ถูกยิงเข้าที่แขนขวานะครับ
สิบตำรวจโทพุทธิสันมือปืนนะครับหลังจากยิงเขาแล้วอาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีไปนะครับ แล้วก็มามอบตัวตอนหลังนะฮะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานี หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็มาสอบปากคำพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุนะครับ เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก่อนจะเกิดเหตุยิงกันเนี่ย สิบตำรวจโทพุทธิสันคนนี้ ไปเที่ยวผับที่ชื่อว่าคันทรีคลับ ในตัวเมืองอุบลราชธานีไปกับ
เพื่อนผู้หญิง สามสี่ คน ก็นั่งดื่มกินกันอยู่ในร้าน หลังจากนั้นก็มีปัญหากระทบกระทั่งกับกลุ่มของนายอาทิตย์ผู้ตาย ที่มากับเพื่อนอีกสามคนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับตามข้อมูลยังไม่ตรงกันในหลายฝ่ายนะครับ แต่รายงานเบื้องต้นเนี่ยก็คือระบุว่านายอาทิตย์ ไป
พูดแซวหญิงสาวที่เขามากับสิบตำรวจโทพุทธิสัน แต่ว่าเราได้คุยกับทางเพื่อนๆแล้วก็แฟนของผู้ตายแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะแต่รายงานเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าเป็นอย่างนี้ แต่ในร้านเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะลักษณะเหมือนกระทบกระทั่งกันแล้วเหตุการณ์มันก็ยุติลงนะครับไม่มีอะไรบานปลาย
ผับเลิกต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันกลับ ตอนประมาณตีสองนะครับทุกผู้ชมครับตอนนั้น ต่างฝ่ายต่างก็เช็คบินนะครับแล้วก็ออกจากร้านเพื่อจะกลับ ก็ต้องมาที่ลานจอดรถมาเอารถ มันก็ให้เป็นเหตุบังเอิญอีกเพราะว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยดันจอดรถใกล้กันอีกนะครับก็เลยมาเจอกันเป็นครั้งที่สอง คราวนี้มีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็
นายอาทิตย์นายปรีชานายวิทูล ถูกยิงล้มอยู่ตรงลานจอดรถ
ซึ่งนายอาทิตย์หนักที่สุดนะฮะเพราะว่ากระสุนเข้าหน้าอกกับศีรษะเสียชีวิตนะครับ
อีกสองคนก็บาดเจ็บสาหัสที่เกิดเหตุมีรถสองคันนะครับ
จอดอยู่ใกล้กันแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ รถของฝั่งนายอาทิตย์ผู้ตาย
ส่วนสิบตำรวจโทพุทธิสันเนี่ยก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
จากการตรวจค้นในรถกระบะสีขาวนะครับรถของกลุ่มนายอาทิตย์นะครับ
มีปืนจุดสามแปดแล้วก็กระสุนหกนัด วางอยู่ที่ใต้เบาะที่นั่งคนขับ
แล้วมีรอยลักษณะถูกถีบที่ข้างกระโปรงรถเป็นรอยเท้าเห็นได้แบบชัดเจน
นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ รถของกลุ่มนายอาทิตย์ จะเห็นว่ามีรอยถีบเป็นรอยเท้าแบบนี้เลยนะครับ
มีรอยถูกยิงเข้าที่ตัวถังด้านข้าง ทางฝั่งที่นั่งคนขับ
แล้วก็กระจกมองหลัง มีรอยถูกยิงเป็นกระสุนปืนเนี่ยอยู่สามสี่นัดด้วยกัน
พื้นลานจอดรถนะครับมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่แปดปลอก แปดปลอกนี้เนี่ย
แยกเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมหกปลอก แล้วก็เป็นปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมอีกสองปลอก นี่นะฮะตกอยู่ในลานจอดรถนะครับ แล้วก็
มีปืนกล็อกยี่สิบเอ็ดขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่ในพงหญ้าแถวนั้นหนึ่งกระบอก ตำรวจ
ไว้เป็นหลักฐานแล้วตรงนี้นะฮะพงหญ้าแถวลานจอดรถ ปืนกล็อก
กระบอกนี้นะครับปืนกล็อกยี่สิบเอ็ดขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่ แต่ไอ้ปืนกระบอกนี้
เนี่ย ทางฝั่งของนายอาทิตย์เพื่อนเนี่ย ไม่มีใครบอกได้ว่าเป็น
ปืนของใคร ฝั่งของสิบตำรวจโทพุทธิสัน ที่หลังจากเกิดเหตุหลบหนี
ไป แล้วก็ย้อนกลับมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานี
ก็บอกว่าไม่ใช่ของเขา แต่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับว่า ค่ะ
ปืนกระบอกนี้มันจะเป็นของใครเดี๋ยวก็ไปเปรียบเทียบกับเรื่องคราบ
เหมาดินปืนเรื่องของปลอกกระสุนปืนที่เจอในที่เกิดเหตุต่อ เจ้าหน้าที่ ค่ะ
ควบคุมตัวสิบตำรวจโทพุทธิสันสอบปากคำทั้งคืนเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับที่สำคัญก็คือต้องพาไปค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
กล็อกขนาดเก้ามมที่เจ้าตัวบอกว่าใช้ยิงกลุ่มของนายอาทิตย์
จนเขาเจ็บแล้วก็เสียชีวิต แต่ตอนที่หลบหนีเนี่ยสิบตำรวจโท
พุทธิสันบอกว่า ทำปืนหล่นหายนะหลังจากมามอบตัวตำรวจก็สอบปาก
คำแล้วพาไปหาอาวุธปืน แต่หาไม่เจอฮะ นี่เป็นหลักฐานสำคัญใน อืม
คดีที่ต้องหาให้เจอนะครับเพราะว่าเรื่องของการฆ่าคนตายยิงค่ะ
สำนวนคดีนะครับ ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจเนี่ยได้ข้อมูลจากการ
สอบปากคำผู้ต้องหาก็คือสิบตำรวจโทพุทธิสันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ทีนี้นักข่าวของเราค่ะคุณนฤทธบุญนิ่ม
ลงพื้นที่ไปกับนักข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดอุบลราชธานี
ไปพูดคุยกับญาติทางฝั่งผู้เสียชีวิตบ้าง
ข้อมูลก็ได้มาอีกหนึ่งชุดค่ะคุณผู้ชม
ช่วงเที่ยงวันนี้ เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณเมย์ท่านนี้นะคะ
ชื่อจริงก็คือคุณอภิญญาโพชัยเป็นภรรยาของผู้ตายก็คือของคุณอาทิตย์
วันนี้คุณเมย์กับเพื่อนกว่าสามสิบคน
ไปรอรับร่างไร้วิญญาณของคุณอาทิตย์นะคะ
เพื่อนำศพของคุณอาทิตย์ไปประกอบพิธีทางศาสนา
แน่นอนว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีแต่เสียงร้องเรียกดวงวิญญาณของคุณอาทิตย์ให้กลับบ้าน
ผสมกับเสียงร่ำไห้ดังระงมไปทั่วเลยนะคะ
ภรรยาของคุณอาทิตย์คุณเมย์ให้ข้อมูลน่าสนใจ
บอกกับเราบอกว่าครั้งนี้การสูญเสียคุณอาทิตย์ไป
เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว
เพราะคุณอาทิตย์เป็นเสาหลักของบ้าน
นอกจากจะบอกเล่าเราแบบนี้แล้ว
ก็มีการตั้งคำถามถามว่าสิบตำรวจโท
ผู้ก่อเหตุจิตใจทำด้วยอะไร
สามีไม่เคยไปทำอะไรให้ทำไมต้องมายิงกันแบบนี้

ส่วนกลุ่มของเพื่อนของผู้ตาย
ก็บอกว่าคุณอาทิตย์เป็นคนดีเป็นที่รักของคนในชุมชน

คนที่ด้อยโอกาสไม่มีเงินคุณอาทิตย์ก็เอาเงินไปให้เขา
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเรา

เพราะคุณอาทิตย์ ไม่ เคยมีพิษมี ภัยกับใคร ค่ะก็ช่วยเหลือ ทั้งวัดทั้งหมู่บ้าน วัดทุกอย่าง แล้วก็ คนผู้นี้กีฬาดีแบบทุกทุกอย่างนะพี่ผู้เฒ่าผู้แก่คือแบบบ่มีเงินหมอเห็นหมอกระโจกให้ ซื้อกับเขาวกับน้ำแบบมีบุญมีงานนี่สิหมอก็ซอยเหลือทั้งวัด
ทั้งหมู่บ้านเบิดทุกอย่าง แล้วก็ คนผู้นี้กีฬาทุกสิ่งสนับสนุนเด็กน้อยเล่นกีฬาทุกสิ่งทุกอย่างที่ กีฬาตำบลกีฬาหมู่บ้านนี่สิ ดีเบิดทุกอย่างนะพี่ เหตุการณ์ครั้งนี้ ทำให้ชุมชนเป็นจังไดครับสูญ เสียหลายบ่ทาง ชุมชนสูญเสียแบบ คนที่ พี่น้องฮักที่สุดแหละครับในชุมชน คุณผู้ชมค่อยๆลำดับตามมานะคะ

ภรรยาของคุณอาทิตย์ผู้ตายยังไม่หมดค่ะ
ยันว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีพอสมควรนะคะ

ไม่ค่อยตรงกับ ที่ผู้ต้องหาบอกกล่าวเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เราไปพูดคุยด้วยก็ให้ข้อมูลน่าสนใจ
ดีเจประจำผับที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังว่า
ช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งแล้ว
ระหว่างที่ตัวเขาเนี่ยกำลังเก็บของจะกลับบ้านเพราะว่าผับปิดแล้วนะคะ
มีคนวิ่งเข้ามาในผับแล้วก็บอกว่าข้างนอกเนี่ยมีวัยรุ่นยิงกัน
หลังจากนั้นคนที่มาเที่ยวจำนวนมากเลย
อยู่ข้างนอกวิ่งเข้ามาค่ะเข้ามาหลบอยู่ในร้าน
พบว่าผู้ตายนอนแน่นิ่งอยู่ตรงลานจอดรถอีกฝั่งหนึ่ง
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนค่ะก็นอนอยู่ที่บริเวณลานจอดรถหน้าผับ
แล้วก็มีคนมามุงดูจำนวนมากนะคะ

แต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีเหตุการณ์ยิงกันตายค่ะ วันนั้นนี่เป็นดีเจแล้วเกิดเหตุการณ์ แต่ข้างนอกเขาบอกได้ยิน
ทีนี้ช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชมญาติเนี่ยนำศพของคุณอาทิตย์เนี่ย
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าคล่องเหล็กนะคะ

คุยกับคุณเมย์ภรรยาของผู้ตายอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าคืนที่เกิดเหตุ
แฟนได้ไปหารุ่นพี่ที่รู้จักกันที่ผับดังกล่าว
เพราะฉะนั้นแล้วคุณเมย์ก็เลยตามไปด้วย
ระหว่างที่มีการกินเหล้าสังสรรค์กัน
ก็ไม่ได้มีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ตัวเธอได้อยู่กับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนด้านหน้าผับ

เดินไปที่รถกับเพื่อนชายอีกสักประมาณห้าคน

แฟนหนุ่มของเธอไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเปรียว
ซึ่งเปรียวเนี่ยเดินมากับผู้ก่อเหตุสิบตำรวจโทพุทธิสัน
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แฟนเธอรู้จัก
นี่ค่ะเฟซบุ๊คของคุณเปลียวนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่แฟนเธอรู้จัก

ก็เลยทักไปว่าไปไหนผู้สาว

ซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีความเข้าใจผิดคิดว่า
แฟนของเธอไปแซวคุณเปลี่ยวนะคะ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็น่าจะเกิดความไม่พอใจ
ก็เลยเดินไปหยิบปืนที่อยู่ในรถออกมายิงใส่แฟนของเธอ
กระสุนเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดิมค่ะยิงซ้ำไปที่ตัวอีกหนึ่งนัด
แล้วที่สำคัญคุณเมย์เล่าให้ฟังบอกว่า
ไม่ได้มีการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าอย่างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณเมย์ก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรม
ให้กับแฟนของเธอเนื่องจากว่าแฟนหนุ่มของเธอ
เป็นเสาหลักของครอบครัวหาเงินเลี้ยงลูกเมีย
ซึ่งตอนนี้ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินต่อไปยังไงค่ะ
แต่ว่ามาเห็นตอนที่เขาแบบยิงกันเสร็จเพราะหนูอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าค่ะแล้วทีนี้แฟนหนูน่ะเดินไปรถแล้วไปรอที่รถแล้วทีนี้บัง
ไปเจอผู้หญิงที่แบบรู้จักกัน
หนูได้ยินเสียงปืนปุ๊บหนูก็วิ่งไป
หนูเห็นแฟนหนูคือนอนอยู่กองเลือดอยู่ท้ายรถน่ะ

คือจับดูก็คือไม่หายใจแล้ว
พอนี้หนูก็เอามือขึ้นปุ๊บเลือดก็เต็มหัวแบบมันทะลุไงเลือดก็เต็ม
หัวปุ๊บหนูก็ถามว่าใครเจ็บบ้างหนูก็โทร
ให้เพื่อนโทรหนึ่งหกเก้าคือพยายามคือพยายามโทรเร็วที่สุดนะ
แต่ว่าก็คือสายเกินไปคือเขาไม่หายใจแล้ว
นายอาทิตย์ผู้ตายเนี่ยเขาทำอาชีพเลี้ยงปลาเพาะปลาขาย

เมื่อคืนนี้ภรรยาที่คุยกับคุณนฤทธิเนี่ยก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ก็ยืนยันว่าในผับเนี่ยไม่ได้มีปัญหากันเลย
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาสอะไรกันเลยนะครับ
ออกมาที่ลานจอดรถก็แค่สามีของเธอก็จะทักเพื่อนที่เห็นว่ามากับทางฝั่งของตชด.

ซึ่งก็ทักทายปกตินะแต่ว่ากลับถูกยิงเสียชีวิต
แต่ว่าผู้ต้องหาก็อ้างว่ามันมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน
แล้วจะเข้ามาทำร้ายเขาก่อนเขาเลยจำเป็นต้องยิงขู่
แต่พอไม่ยอมหยุดก็เลยต้องยิงใส่ไป

เพราะว่ามันมีรอยกระสุนปืนอยู่ที่รถกระบะสีดำ
ของฝั่งของสิบตำรวจโทพุทธิสัน

แต่รถของนายอาทิตย์ก็มีรอยลักษณะเท้าเนี่ยไปถีบอยู่
ว่าจะเป็นรอยแบบไหนอะไรยังไงของใครนะครับ

ผมทำหล่นหายไปแล้ว ก็ต้องไปขยายผลต่อนะฮะ ค่ะ
เราพยายามที่จะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดมากองไว้นะคุณผู้ชม
เพราะจะเป็นประโยชน์ในการที่จะติดตามหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
เราไปถามอีกหนึ่งคนไปพูดคุยกับอีกหนึ่งคนค่ะ
เป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตายที่ไปด้วยบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก็เลยวิ่งออกมาดู
พี่ชายล้มลงไปนอนกับพื้นแน่นิ่งไปแล้วนะคะตกใจมาก
พี่ชายถูกยิงเพียงเพราะว่า
ไปพูดจาทักผู้หญิงที่รู้จักกันเท่านั้น
แล้วลักษณะการพูดการทักทายเนี่ยไม่ใช่เป็นการลวนลาม
อย่างที่สิบตำรวจโทพุทธิสันผู้ต้องหากล่าวอ้างนะคะ
อีกหนึ่งคนที่เราไปพูดคุยได้ข้อมูลมาค่ะ

ปกติแล้วเนี่ย เพื่อนของตัวเองเนี่ย
ก็คือคุณอาทิตย์เนี่ยไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
คนไม่ค่อยพูดด้วยแล้วก็เป็นคนที่เพื่อนฝูงรักใคร่เพื่อนเยอะ
เสียใจเสียใจอย่างที่สุดเลยที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
รู้สึกโกรธแล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยลงโทษผู้ต้องหาให้สะสมค่ะ มีคนรู้จักนะครับเป็นผู้หญิง

เราพูดคุยกับพันธุ์ตำรวจโทอภินันปลื้มมลัง
เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานีนะคะ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่าง
รวมรวมหลักฐานสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจที่ก่อเหตุแล้วด้วยนะคะ
หลักคือสามข้อหาหนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ส่วนเรื่องของข้อหาพกปืนไปในที่สาธารณะ

เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่พบปืนที่ผู้ก่อเหตุใช้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าได้ทำหล่นหายระหว่างหลบหนี
ตอนนี้ยังหาไม่พบนะคะ ครับ